ภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจะสังเกตว่า
ทั้งตอนล่างเนี่ยนะครับจากก่อนหน้านี้ฝนค่อนข้างตกชุกในบริเวณพื้นที่ตามชายฝั่งอันดามัน
ตอนนี้ฝนหายไปนะครับเช่นเดียวกับบริเวณทางตอนบนทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
กลุ่มฝนนั้นหายไปเกือบหมดนะครับมีตกประปายบ้างแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
แต่ก็ไม่เยอะเหมือนกับ สองสาม วันที่ผ่านมาปัจจัยหลักๆเกิดจากบริเวณความกดอากาศสูง
มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนครับ
ลักษณะอากาศดังกล่าวมีการจมตัวลงนะครับแล้วก็ดูดเอาความชื้นดูดเอาไอน้ำออกไป
จนทำให้ท้องฟ้าในเมืองไทยของเราวันนี้ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเมฆน้อย
และจากการจมตัวนี้เองนะครับจึงทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหมอกเกิดขึ้นนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนกลางวันอย่างที่บอกเลยครับเมฆน้อยแบบนี้

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังหน่อย

ปัจจัยสำคัญอย่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

วันนี้คลื่นลมสงบนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ
ที่สำคัญฝนก็ตกน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านี้

ก็มีการคาดการณ์ว่ามรสุมนั้นก็จะเริ่มแรงขึ้น

รสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดแรง
สามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนบริเวณ

บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันของประเทศไทยอีกครั้ง

สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นมีการกระจายประปรายนะครับ
วันพรุ่งนี้สังเกตสีฟ้าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะเข้มขึ้นนะครับ
แนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง

ต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

หลังจากนี้คงต้องติดตามเรื่องของ

เกี่ยวกับการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ